ช่วงนี้คุณผู้ชมฮะวัดบางกุ้งเนี่ยดังเหลือเกิน
เออเพราะเห็นว่ามีนักเสี่ยงโชคเขาได้เลขเก้าศูนย์สามไป
แล้วถูกงวดที่แล้วงวดสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
บรรยากาศก็เลยแน่นแบบนี้เขาไปต่อคิวตั้งแต่ตีสี่นะ
แถวยาวเป็นกิโลคุณผู้ชมฮะ ไปเลยครับวัดบางกุ้งอำเภอบางคนทีที่สมุทรสงคราม
ก็หวังจะมาพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลิกชีวิตกันนักต่อนัก
ที่วัดบางกุ้งเนี่ยก็โอ้โหรถรถแทบไม่มีที่จอดนะ
ถ้าใครจะเอารถไปก็คิดอีกทีเพราะลานจอดเต็มไปหมดแล้ว
บางส่วนต้องจอดริมถนนครับเพื่อเดินเท้าเข้ามาต่อคิว
จะกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธนินมณีในโบสถ์ปรกโพเป็น Unseen Thailand ด้วย
นอกจากนี้ยังมีคนเอาข้าวต้มมัด มากินหรือเปล่ามาแก้บนครับ
ที่หน้าโบสถ์มหาอุดนี่เพียบเลย ครับ
ทางวัดก็จัดเจ้าหน้าที่คอยแจกหน้ากากอนามัยให้ด้วยครับคือยังยังกลัวเรื่องโควิดอยู่
แล้วก็จัดผ้าถุงไว้คอยบริการสำหรับนักท่องเที่ยวบางคนอาจจะนุ่งสั้นไปหน่อย

นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสักการะก็ขอพรในเรื่องโชคลาภซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
ก็บอกว่าตั้งแต่เข้ามาขอพรที่วัดบางกุ้งนะ ชีวิตดีขึ้นทุกเรื่อง
การงานดีเรื่องส่วนตัวดีโชคลาภก็ดี
คนที่เคยมาแล้วก็เลือกจะมาไหว้พระในช่วงกลางวัน
เพราะถ้ามากลางคืนเนี่ย มันต่อแถวนาน สองสาม ชั่วโมงอะอืม
และอานิสงส์จากการที่มีผู้มาขอพรแล้วก็ถูกรางวัลที่
ก็ทำให้ยิ่งมากันยิ่งมากันแน่นไปหมดเลยครับ

อีกจุดที่นักท่องเที่ยวสายมูไม่พลาดก็คือ
ไปศาลแม่นางไม้มณฑาทิพย์จันเจ้าครับ
ตรงนี้เลยตั้งอยู่หลังโบสถ์ปรกโพ
นักข่าวก็ได้คุยกับชาวสมุทรสาครคนหนึ่งพี่วาสนา
อายุสี่สิบเก้าไปโอ้โหชื่อพี่ก็มงคลแล้วพี่วาสนา
ก่อนหน้านี้เธอมาขอเลขเด็ดแล้วได้เลขเก้าเก้ากลับไป
เอาได้อะสิถูกรางวัลเลยครับเก้าเก้า
พี่วาสนาบอกหลังจากถูกรางวัลแล้วนะ
ก็เลยเอาเครื่องสำอางมาถวายเจ้าหญิงมณฑาทิพย์ครับ
ครั้งแรกได้หกครั้งที่สองกระเด็นออกมาคู่กันเลยเป็นแปดกับห้า
มันก็จะเป็นหกแปดห้าเลยสิหรือไม่ก็ห้าแปดหกลองดู
ก็หวังว่างวดนี้เจ้าหญิงมณฑาทิพย์เนี่ยจะให้โชคลาภเธออีกรอบหนึ่งครับ